คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เจนี่ได้หมดท่าสดชื่นนะคะ
สาวคนนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหดราม่าหนักมากนะ
เพราะว่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลว่าตัวเธอเองเนี่ยเนรคุณ
เลี้ยงดูบุพการีอย่างคนเป็นพ่อ
โอ้โหเจนี่บอกว่าเสียใจมากนะเรื่องนี้นี่เสียใจหนักมากนะคะ
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐมีโอกาสได้เปิดใจสองพี่น้องเจนี่และลิลลี่
ว่าจับมือผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาด้วยกันได้ยังไง
ความรู้สึกตอนนี้ดีขึ้นบ้างแล้วหรือยัง
ฟังคำตอบของทั้งคู่กันค่ะ

พอยิ่งกอดก็ยิ่งร้องไห้ไปอีก

บอกว่าอยู่ข้างเสมอนะ
อย่าคิดมากเดี๋ยวมันก็ผ่านไป

ดีขึ้นค่ะก็ ตอนนั้นก็เสียใจ
แต่ว่าตอนนี้ก็โฟกัสงานมากขึ้น
แล้วก็โฟกัสแม่ดีกว่าค่ะ
เรื่องรอยร้าวนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะคุณนะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยให้สองพี่น้องกลับมาเข้มแข็งได้เร็ว
ก็เห็นจะเป็นตารางงานที่แน่นเอียด

กำลังจะมีผลงานเพลงที่ได้ร่วมงานกับนักร้องรุ่นพี่ระดับตำนาน
เจ้าของฉายานักร้องสาวเสียงพินจินตราภูลลาบอีกด้วยนะ

ส่วนเรื่องความสวยความงามเราก็ไม่พลาดกระแสถามสักหน่อยนะ
เพราะได้ยินว่ามีสาวน้อยอยู่คนนึงไม่เจนี่ก็ลิลลี่นี่แหละ
อยากจะขึ้นเขียงอัพดั้งกับเขาด้วย
เหตุเพราะของแท้แม่ให้มามันแบนไปนิดนึงค่ะคุณผู้ชม
จะไปทำอะไรอย่างนี้ไหมคะหน้าตาศัลย
ไม่รู้เลยค่ะก็ยังไม่อยากทำตอนนี้
อนาคตก็เรากำหนดไม่ได้เนอะ
เผื่อวันหนึ่งมีเหตุผลที่จะต้องทำก็ค่อยว่ากันค่ะ

ส่วนสาวน้อยล่ะคะอยากจะทำอะไรไหมคะโตขึ้นอะไรเงี้ย

ผลงานล่าสุดเลยเพลงเป็นไงบ้างคะ?
ก็เดี๋ยววันที่เจ็ดพฤศจิกานี้ค่ะกับเพลง

เพลงนี้หนูก็จะมีหนูเป็นโปรดิวเซอร์
แต่งทำนองสอนน้องร้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยเพราะเป็นการทำงานครั้งแรกกับศิลปินดังมากของภาคอีสานก็ดีใจมากๆค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนพี่น้องนะคะ แล้วก็อยากฝากพวกเราไว้ให้ติดตามแล้วก็ให้เป็นกำลังใจแบบนี้ไปตลอดด้วยนะคะ ไม่รู้คุณผู้ชมเป็นเหมือนดิฉันไหมฟังลิลลี่ให้สัมภาษณ์ก็อดยิ้มไปไม่ ได้ นะ รักจริง พรือนะคะ featuring กับพี่จินตราพูลล่าต้อ งรอดูแล้ว เออ น่า รัก นะ ค่ะ
แหละว่าออกมาจะเป็นอย่างไร เจ็ด พฤศจิกายนนี้อีกไม่นานเกินรอ แล้วนะจ๊ะ เออนะคะส่วนเรื่องศัลยกรรมค่ะรอหน่อยน้องอายุสิบกว่าๆเอง นะคะ เออเดี๋ยวรอให้โตกว่านี้ก่อน นะคะรอดูกัน อ่าอีกนิดนึงให้เป็นสาวอีกนิด นึงก่อน อ่า